มาดูเรื่องของไฟไหม้กันหน่อยนะคะที่อุดรธานีบ้านหลังหนึ่ง
เป็นบ้านของอดีตข้าราชการครู ค่ะบอกว่าสองเดือนที่ผ่านมาครับ
เกิดเหตุไฟไหม้แบบไม่ทราบสาเหตุ แต่ว่าจะวนๆอยู่แถวแถวตู้ อ่า
แถวเสื้อผ้าแถวแถวราวตากผ้า
ยี่สิบกว่าครั้ง สองเดือนที่ผ่านมา โอ้โห
ว่าคุณครูท่านนี้ท่านก็บอกว่าไม่รู้มันเกิดได้อย่างไร อ๋อ

พยายามไปดับไฟด้วยตัวเองเดี๋ยวสักพักมันก็ไหม้ขึ้นมาอีก
เออก็บอกว่าไม่ได้กลัวอะไรหรอกกลัวมันลามไปบ้านข้าง
แล้วจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม
ตอนนี้หันไปพึ่งศัยศาสตร์แล้วนะ
เพราะว่าไม่สามารถดับได้ด้วยตัวเองเพราะมันไม่รู้จะเกิดขึ้นตอนไหนนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีเขาได้รับแจ้งเหตุเขาก็เข้าไปตรวจสอบ
บ้านหลังที่เกิดเหตุเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ของครอบครัวรูปสะอาด
หลังจากได้รับแจ้งจากนายสุพิษรูปสะอาดอายุหกสิบแปดปีอดีต
ข้าราชการครูบอกว่าบ้านหลังนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้เสื้อผ้าโดยไม่ทราบสาเหตุ
ยี่สิบ ครั้งช่วงสองเดือนที่ผ่านมาบ้านหลังนี้ผู้อยู่อาศัย
นอกจากนางสุพิษแล้วก็มีน้องชายสองคนนะคะคือนายสมคิด
อายุห้าสิบหกปีป่วยด้วยเป็นอัมพาตนะคะและนายประวิทย์น้องชายอีกหนึ่งคนอยู่กับภรรยาค่ะ
นายประวิทย์หนึ่งในผู้อาศัยบ้านหลังนี้บอกว่าไฟไหม้ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้น
ยี่สิบหก ตุลาคม ไฟเนี่ยลุกหลังตู้เสื้อผ้าไม่ทราบสาเหตุเลย
จากนั้นก็เข้าไปไหม้เสื้อผ้าที่ตากอยู่บนราวตากผ้าต่อด้วยไฟไหม้เสื้อผ้าของตัวเอง
และลามมาถึงที่นอนของนายสมคิดซึ่งป่วยเป็นอัมพาตอยู่ด้านล่าง ครับ
หนีก็ไม่ได้นะคะทีนี้ที่ผ่านมาเคยนิมนต์พระไม่รู้จะทำยังไงล่ะ
พึ่งทางด้านของความเชื่อแล้วนิมนต์พระมาสวดมาทำบุญ
แต่เหตุการณ์ไฟไหม้ไม่ได้หยุดไปนะคะคือหยุดไปแป๊บเดียวกลับมาไหม้อีกแล้ว
ก็เลยเปลี่ยนวิธีเอาร่างทรงมาทำพิธีขับไล่สิ่งที่ไม่ดี
นี่เป็นความเชื่อนะคะย้ำนะคะ ทำสองครั้ง
ร่างทรงคนแรกเนี่ยบอกว่ามีวิญญาณแอบแฝง มาสิงอยู่ในบ้าน โอ้
เขาบอกว่าวิญญาณไปรังควานใช่ไหม อ่าอ่าใช่ใช่อีกหนึ่งคนนี่บอกว่า
ร่างทรงนะอีกหนึ่งคนบอกว่าอยู่ในนั้นน่ะ
เป็นวิญญาณผู้หญิงกับกุมารทองสองคนนี้ช่วยกันจุดไฟ
อ๋อ แต่ไม่เป็นความเชื่อแต่ไม่มีใครช่วยดับไฟ เป็น
เจ้าของบ้านต้องมาดับไฟ อ่า ต้องมาดูกันเองระวังกันเอง
ฟังเสียงเจ้าของบ้านค่ะ
เขาว่ามีวิญญาณสิงอยู่อ่าโอเคเขาไม่ได้ทำพิธีอะไรหรอก
เขาบอกว่ามีความสามารถติดต่อทางสื่อนี้

ผมก็ว่าบางวันไปเดินดูเขาว่ายังมีอยู่วนเวียนอยู่

ออกพรรษาตั้งแต่ออกพรรษามา
ค่ะใช่เดือนพฤศจิกามาจนถึงนี้ยี่สิบ

เครื่องใช้ของส่วนตัวของ
ที่เป็นผ้า อืม ใช่

แม่ก็ไม่รู้แต่ก่อนแม่ก็ว่าเป็นสิ่งลี้ลับเนาะ

ทีนี้ก็เอาทุกอย่างเขาแนะนำว่าพระแม่ก็นิมนต์พระ
มาจากหนองหานเก้าวัดเก้าองค์
พอได้ทำบุญเอาสังฆทานอีกเก้าถังอีก
ซื้อของมาทำสังฆทานเลี้ยงพระเพลอีก
ใช่ไหมเอาพระเอาอะไรไทยบ้านเรียกหมอธรรมมาแต่งแก้สูตรถอด

ก็เลยต้องหันไปพึ่งเรื่องของความเชื่อต่าง

เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ผ้าห่มที่ปลอกหมอนที่ผ้าปูเตียงที่เก็บไว้อยู่บนบ้านข้างบน
น้องชายเนี่ยวิ่งขึ้นไปดับไฟนะคะจากนั้นก็ปรึกษากันว่า
หากเกิดไฟไหม้และดับไม่ทันบางทีกลัวว่าจะลุกลามไปบ้านข้างเคียง
จะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปใหญ่นะคะ
ก็เลยเอาตอนแรกแจ้งความให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
แต่ตำรวจก็ยังไม่พบสาเหตุนะคะ
ทีนี้ตอนนี้กำลังจะถึงมือหมอแล้ว
หมออะไรฮะ หมอปลา มือปราบสัมภเวสี จะต้องให้พึ่งให้เข้าไปช่วย

คือกำลังจะติดต่ออยากจะติดต่อให้ไปช่วย
ดูสิมีวิญญาณจริงหรือเปล่าไปจุดไฟเล่นกันใช่ไหมใช่
ใช่นะคะทีมข่าวก็ได้รับแจ้งจากภรรยาของนายประวิทย์อีกคนนึง
บอกว่า บ่ายเมื่อวานนี้นอกจากช่วงเช้า ยี่สิบเก้า เนี่ยเกิดไฟไหม้
บ่ายเกิดอีกแล้วเกิดภายในตู้ใต้หิ้งพระชั้นสองถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
นี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะถ่ายไว้
ซึ่งตอนนั้นก็ช่วยกันดับไฟจากนั้นตำรวจก็เดินทางมาช่วยตรวจสอบอีกที
แต่ว่าตำรวจก็บอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้น ค่ะ

ติดดูว่าบางทีเนี่ยต้นเพลิงเนี่ยจุดไหนยังไงเนี่ยอาจจะชัดเจนขึ้นมา อาจ นั่นสิ

ซึ่งมันก็เกิดหลายครั้งแล้วก็หลายบ้านก็เจอแบบนี้เนอะ

นะฮะ เดี๋ยวลองตามกันดู
นะคะว่าสาเหตุจริงๆเกิดจากอะไรคุณผู้ชม